ทีนี้ดูร้อยเอกธรรมนัฐหน่อยละกันนะคะคุณผู้ชมถือเลิกค่ะ
โมงสิบเก้านาทีก็เข้ากระทรวงค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเนี่ยนะคะรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร
ดูสิบรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมามาพร้อมกับใครเนี่ย
มาพร้อมกับนายชายาพรมมาแล้วก็นายอนุชานาคาสัยนะคะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ใช่ค่ะเข้าปฏิบัติหน้าที่
สการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง
ประกอบด้วยพระภูมิชัยมงคลทาเวสุวรรณ
สารตายายพระพิรุณทรงนาคทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านในอาคารนะคะ
แล้วก็มีประหลัดกระทรวงอย่างนายประยูนอินสกุล
รวมถึงคณะผู้บริหารรอต้อนรับอยู่เมื่อเช้านี้
ทีนี้นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ร้อยเอกธรรมนัฐเหมือนกันค่ะ
ก็บอกกับสื่อมวลชนว่าได้มอบหมายให้กับประหลัดกระทรวง

หารือเรื่องเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขให้กับพี่น้องเกษตรกร

ภัยแล้งเนี่ยจะเตรียมลงพื้นที่ที่ขอนแก่นที่อุดรที่หนองคาย
พร้อมกับคณะของนายกแปดกับเก้ากันยานี้นะคะ
แล้วก็ยอมรับว่าประเมินสถานการณ์ภัยแรงที่ภาคอีสานสาหัสมากเลยนะ
เกษตรกรจะขาดน้ำทำนาทำการเกษตรในหลายพื้นที่
และนโยบายเร่งด่วนอื่นที่จะต้องเร่งทำให้เสร็จภายในเดือนสองเดือน
ก็ไม่ว่าจะเป็นนโยบายด่านการประมงประสุทธิ์
อย่างการปราบปรามลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนเนื้อวัวผิดกฎหมาย
ปัญหาราคาวันก่อนนี้เพิ่งไปเรื่องอะไรนะมังคุดใต้ใช่ไหมคะ
รวมถึงราคาพืชผลทางการเกษตรอื่นที่ตอนนี้ราคาตกต่ำ
วางนโยบายเร่งระบายผลผลิตออกให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าราคาพืชผลก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ
รวมถึงปัญหาสำคัญเลยคือนี่คุณผู้ชม
หนี้เกษตรกรเป็นนโยบายของรัฐบาลเลยค่ะ
เรื่องการพักหนี้เกษตรกรตอนนี้กำลังเร่งจัดทำแผนอยู่ค่ะ
ตอนนี้คือเรื่องของปัญหาพี่น้องเกษตรกร
ที่ขาดน้ำในการทำนา นะครับ
ขาดน้ำภาคการเกษตรที่สำคัญมากนะ
แล้วก็เรื่องเรื่องอื่นก็สำคัญทุกกรมครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผมจะมีมาตรการเร่งด่วนเรื่องกรมประมง

ในเรื่องของกรมประสุทธิ์ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนมาก
ถ้าผมปราบปรามเนี่ยภายในเดือนสองเดือนต้องเห็นผล
สำหรับการพักหนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับ
จะพักแบบไหนยังไงต้องรอฟังนโยบาย
ท่านท่านนายกในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก่อน